แอร์ไทยในชื่อญี่ปุ่นไซโจเดนกิ อดีตเคยชกมวยงานวัด มาวันนี้ยกระดับไปไกล ชกมวยในเวทีโลก
วันนี้เทียบ สามสิบ ปีของการก่อตั้งไซโจ มันเติบโตมาตั้งหลายหลายอย่างในตัว Product
และถ้าคุณจะมองอีก สาม ปีข้างหน้าไซโชเดงกิจะเติบโตด้านเทคโนโลยี
ยิ่งกว่าที่คนไทยและต่างชาติจะคิด ติดตามถอดสูตรสมศักดิ์จิตติพลังศรีเจ้าของธุรกิจเครื่องทำความเย็น นวัตกรรมฝีมือคนไทยที่บุกไปตีตลาดโลก